สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ

มาเริ่มต้นกันที่ข่าวช็อกวงการเพลงนะคะ
สำหรับการสูญเสียบุคคลสำคัญในวงการบันเทิงบ้านเรา
คุณแม่สวรีภกาพันธ์เสวตนันที่จากไปอย่างสงบในวัย แปดสิบหก ปี

ซึ่งก็สร้างความเสียใจให้กับคนในวงการบันเทิงมากมาย
โดยมีนักร้องรุ่นใหญ่หลายท่านอย่างอาวินัยพันธุรัฐ
กรรมการสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทย
จินตนาสุขสถิตรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสได้โพสต์แสดงความอาลัยด้วยนะคะ
โดยอเล็กธนินอินทรเทพนักร้องดังที่มีความใกล้ชิด
เสมือนน้องชายคนหนึ่งของคุณแม่สวรีภกาพันธ์เปิดเผยว่า
มาตอนเช้าอ่านข่าวไทยรัฐออนไลน์ก็ตกใจมาก
โทรศัพท์ไปสอบถามดรวีนาเชิดบุญชาติที่สนิทกับครอบครัวของพี่รี่
ทราบว่าพี่รี่เสียชีวิตเนื่องจากกินยาก่อนนอนแล้วยาไปติดหลอดลมทำให้สำลัก
หายใจไม่สะดวกเลยทำให้เสียชีวิตนั่นเองนะคะ
จิติมาเจือใจนักร้องดังเจ้าของเพลงหัวใจมีปีกที่สนิทกับสวรีอีกคนนึง
ก็เปิดเผยว่าทราบข่าวตั้งแต่เสียชีวิตใหม่ๆแล้วจากนักร้องรุ่นพี่ที่โทรศัพท์มาแจ้งข่าว
ซึ่งก็ถือว่าพี่รี่เป็นพี่สาวที่คอยห่วงใยน้องรุ่นหลัง
คำแนะนำสั่งสอนมาโดยตลอดในการวางตัวและการใช้ชีวิต
ระยะหลังมีความใกล้ชิดกันมากก็ได้มีการโทรศัพท์พูดคุยกันอยู่ตลอด
เพราะตัวของคุณหน่อยเองนับถือคุณแม่รี่เหมือนพี่สาว
เช่นเดียวกับนักร้องคนอื่นในวงการ
ซึ่งหลายคนก็จะนับถือคุณสวรีภกาพันธ์เป็นพี่สาวที่แสนดีนะคะ
ซึ่งครั้งหนึ่งคุณแม่สวรีเองก็เคยมาเยือนสตูดิโอไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
มาร้องเพลงให้ฟังกันแบบสดเลย
คุณแม่เนี่ยน่ารักมากที่สำคัญเสียงดีมากจริงนะคุณ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับการจากไปในครั้งนี้
ของคุณแม่สวรีภกาพันธ์เสวตนันศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ด้วยนะคะ
สำหรับกำหนดพระราชทานน้ำหลวงสวรีภกาพันธ์ศิลปินแห่งชาติ
ก็จะมีขึ้นในวันนี้ที่วัดธาตุทองค่ะ
ที่เรียกพี่รี่นี่ก็คือชื่อเดิมของคุณแม่คือชื่อ
เชอรี่นั่นเองนะคะ ค่ะสว ลีพ กาพันธ์ ใช่แล้วค่ะส่วนชื่อในวงการก็คือ สว ลีซึ่ง แปลว่าน้ำผึ้งนะคะ
สำหรับคุณแม่สวรีภกาพันธ์เนี่ยถือว่าเป็นคนที่รับบทพจมาในบ้านทรายทองเวอร์ชั่นแรก
เป็นคนแรกเลยที่รับบทพจมานที่ยังโด่งดังเป็นบทประพันธ์อมตะมาจนถึงทุกวัน นี้นะคะใช่ค่ะ
แต่ว่าจริงๆเพลงของคุณแม่เองเนี่ยพวกเราเองแม้จะเป็นเด็กรุ่นหลังๆก็ตามนะคะยังคงได้ยินได้ฟังกันอยู่เพราะว่ายังมีศิลปินมากหน้าหลายตานำมา ขับร้องค่ะอืม
ยิ่งในเรื่องของการประกวดเนี่ยมีให้ได้ฟังกันเยอะเลยทีเดียวนะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของคุณแม่ด้วยนะคะ